กลับมาช่วงนี้นะคะไปดูความคืบหน้าอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์
ที่ร่วมผลิตรายการเหยี่ยวข่าวเจ็ดสีตก
ที่จังหวัดขอนแก่นเมื่อวานนี้แล้วก็มีผู้เสียชีวิตสี่ศพเนี่ยนะคะ
วันนี้คณะกรรมการสอบสวนอุบัติเหตุของกระทรวงคมนาคมค่ะ
ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุเป็นวันที่สองนะคะ
ส่วนญาติๆของนักบินก็มีการนิมนต์พระมาทำพิธีเชิญวิญญาณกลับบ้าน โดยญาติบอกว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีลางบอกเหตุอะไร มารู้อีกทีก็คือเอ่อญาติเนี่ยที่ไปประสบเหตุเนี่ยคือเสียชีวิตแล้ว แล้วก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คือครอบครัวของนายเสกสรรวันนาเป็นนักบินเฮลิคอปเตอร์
ซึ่งประสบอุบัติเหตุตกลงกลางทุ่งนาในพื้นที่บ้านหูลิงหมู่สอง
ตำบลวังแสงอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นเมื่อช่วงสายของเมื่อวานนี้
ญาติญาติเดินทางมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมกับนิมนต์พระสุวัสดิกิติยาโน
เจ้าอาวาสวัดสะเกดซึ่งเป็นวัดในหมู่บ้านที่เกิดเหตุ
มาทำประกอบพิธีเชิญดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตกลับบ้าน
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ตามความเชื่อท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของครอบครัว
แล้วก็ญาติพี่น้องค่ะ คนในครอบครัวของนายเสกสรรผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
บอกว่าหลังจากที่ทราบข่าวจากเพื่อนนักบินบอกว่า
เสกสรรประสบอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกแล้วก็เสียชีวิต
รู้สึกเสียใจแล้วก็ตกใจเป็นอย่างมากก่อนเกิดเหตุก็ไม่มีลางร้าย
ไม่มีลางสังหรณ์ใดๆหลังจากนี้ทางครอบครัวก็จะมีการติดต่อขอรับศพกลับไป
ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่บ้านเกิดคือที่จังหวัดเพชรบูรณ์ต่อไป
ส่วนที่ภาควิชานิติเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลศรีนครินทร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ก็ได้ติดต่อให้ญาติของผู้เสียชีวิตเข้ามาพบแพทย์
เพื่อเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ไปเปรียบเทียบกับศพทั้งสี่ศพ
เพื่อยืนยันอัตลักษณ์บุคคล โดยจะใช้เวลาในกระบวนการตรวจสอบ
แล้วก็พิสูจน์นานสักประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์
ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุเป็นวันที่๒
ก็เลยหยุดทำการตรวจสอบชั่วคราวพร้อมกับ
ให้ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามาเก็บชิ้นส่วนดังกล่าว

นอกจากนี้ยังไปพบกระเป๋าอุปกรณ์ที่ใส่กล่องใส่กล้อง
จึงมอบให้กับตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานด้วย
ขณะที่ว่าที่ร้อยตรีอัธยาลาบมากผู้อำนวยการ

หลังจากที่คณะกรรมการสอบสวนอุบัติเหตุอากาศยาน
ราชนาจักรของกระทรวงคมนาคมได้ลงพื้นที่ตรวจสอบเสร็จแล้ว
ทางท่ากาศยานขอนแก่นก็จะมีการเตรียมพื้นที่
สำหรับเก็บซากเครื่องบินไว้แล้ว
โดยในกรณีที่ไม่มีสถานที่เก็บไว้ในที่
สถานีตำรวจชนบทก็มีการเตรียมแล้วแล้วนะ ว่าจะไปเก็บจุดไหนอย่างไรสำหรับซากเครื่องบินที่มีการตรวจ
พิสูจน์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ต้องการเจอที่สุดเลยก็คือกล่องบันทึกการบิน และกล่องบันทึกการสนทนาของนักบินหรือว่ากล่องดำนะคะ ลงพื้นที่วันที่สองแล้วยังหาไม่เจอเลย อืม